ดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
คุณยายวัยแปดสิบปีค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมา
แกมีอาการแน่นหน้าอกเนื่องจากว่ามีหลายโรคเนี่ยนะคะ
โรคประจำตัวแต่ก็ไม่ยอมบอกลูกชาย
จนกระทั่งรุ่งเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมตัดสินใจบอกลูกชาย
ลูกชายไปจ้างเพื่อนบ้านให้ขี่
เนี่ย ขี่รถเนี่ยพาคุณยายไปหาหมอแต่ไม่ไปไม่ถึงหมอค่ะ
สุดท้ายคุณยายเนี่ยวูบตกจากรถพ่วงข้างอะ
รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยจนกระทั่งคุณยายเสียชีวิตนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจในท้องที่ก็คือ
เนี่ยนะคะไปพร้อมกับกู้ภัยพร้อมกับคุณหมอค่ะ

จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายโนนบ่อโนนตูม
ในพื้นที่ตำบลกุศะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ
จุดนี้อยู่บริเวณหน้าอบตกุศะไปพบศพผู้ตาย
คือคุณยายอายุแปดสิบปีชื่อว่านางเสงี่ยมคำศรีทา
เป็นชาวบ้านดงลิงหมู่สองตะบนกุศะ
นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนแบบเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
สภาพมีบาดแผลถลอกบริเวณหน้าผากแล้วก็ใต้คาง
ห่างไปก็พบรถคันนี้แล้วค่ะเนี่ยนะสามล้อแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้จากการชนะสูตรศพเบื้องต้น
ของคุณหมอโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีบอกว่า
คุณยายเสียชีวิตจากอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
อันตรายนะคะคนแก่เป็นแบบนี้อายุแปดสิบแล้วด้วย
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามนายสมหมาย
คำศรีทาอายุสี่สิบเจ็ดปีลูกชายของผู้ตาย
ทราบว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณยายเนี่ย คือคุณแม่เนี่ยนะคะ
บ่นว่ามีอาการแน่นหน้าอกหายใจติดขัด
แต่ก็ไม่ได้บอกลูกชายว่าจะไปหาหมอ
แน่นหน้าอก ลูกชายก็เลยบอกว่าเห็นท่าไม่ดีแล้ว
จ้างเพื่อนบ้านให้มาขับสามล้อเครื่องแบบนี้ค่ะ
พาคุณยายไปส่งคุณยายนั่งด้านหลังแบบนี้
ส่วนลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
สักพักหนึ่งคุณผู้ชมไปไม่ถึงโรงพยาบาล
คือตั้งใจจะไปส่งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุศะ
คุณยายวูบตกลงไปจากรถ
รถสามล้อเครื่องด้านข้างไม่ได้มีอะไร

จนกระทั่งคุณยายเสียชีวิต

แต่สุดท้ายก็ไม่ทันเสียชีวิตอยู่แบบนี้ค่ะ
นายสมหมายลูกชายของผู้ตายก็บอกว่า
พี่น้องอีกสามคนก็แยกย้ายไปอยู่กับครอบครัวของตัวเขาเอง
แม่มีโรคประจำตัวหลายโรคนะคะ
เบาหวานความดันโรคหัวใจ
อกคือแน่นหน้าอกแบบรุนแรงมาก

ตอนเช้าแม่บอกไม่ไหวแล้วไปโรงพยาบาลดีกว่าก็จ้าง

แต่ว่าเนี่ยมาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนก็มาเกิดเหตุสลดนี้นะคะ